สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเรื่องดารานักท่องเที่ยวไต้หวัน
ผมยกหูบอกผู้หลักผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่า
อาชญากรรมเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ทุกแห่ง ตำรวจเลว ไปก่อเรื่องแบบนี้
ประเทศไหนก็มี ประเด็นมันอยู่ที่ว่า
เมื่อเขาไปก่อเรื่องแล้วเนี่ย ผู้บริหารเจ้านายจะว่ายังไง
ผู้บริหารประเทศจะว่ายังไง ถ้าเราจัดการโดยเด็ดขาด
ทันทีทันควัน เอาเข้าคุกให้ออก
มันจะทำให้สถานการณ์ความเสียหายกับประเทศ
มันน้อยลงไปเยอะแต่ถ้าเรายังอ้อมแอ้มอ้อมแอ้ม
ทำอะไรก็ไม่ทำอ้อมแอ้มไปอ้อมแอ้มมา
ยืดเยื้อเลื้อรัง ยิ่งหายนะ
ฉะนั้นเขาไม่ได้ดูกันว่าใครก่ออาชญากรรมเขาดูว่าเมื่อเกิดอาชญากรรมแล้วเนี่ย
ประเทศนั้นปฏิบัติกับคนที่เกิดก่ออาชญากรรมยังไง
ดูแลนักท่องเที่ยวยังไงนี่เรื่องใหญ่นะครับ
ฉะนั้นเท่าที่ฟังเมื่อกี้สอบไปสอบมาไปสอบใครก็ไม่รู้
สอบเหมือนกับว่าสอบว่าจริงหรือไม่จริงแต่ว่าที่จะสอบเอาตัวมาลงโทษเนี่ยอย่าช้า
วันนี้มีเรื่องที่โบราณเขาบอกว่ากว่าถั่วจะสุกงาก็ไม่

เราปล่อยให้คนไทยถูกหลอกลวงสารพัดสารพันมากมายมหาศาล
หมดเนื้อหมดตัว เครียดทั้งครอบครัว
นึกขึ้นมาได้อีกทีโอ้โหเงินที่สร้างสมมาตลอดชีวิต
หมดไปกับแก๊งคอนเซนเตอร์
เป็นทุกข์และก็เครียดหมองหม่น
ครอบครัวบางครอบครัวแตกสลาย
เพราะว่าเมียไปถูกหลอก
วันดีคืนดีผัวก็พูดอีกแล้วว่าโอ้ยนี่ถ้าเธอไม่ให้ไปไม่ไปถูกหลอก
เราก็จะได้มีเงินใช้มากกว่านี้

นี่คือภาวะที่คนไทยเจอ

วันนี้เนี่ยพอถือมาคติว่ามาช้าดีกว่าไม่มา
ทำอะไรสักอย่างดีกว่าไม่ทำอะไรและทำแบบหน่อมแน้ม
ผมอยากให้ท่านดูหัวข่าวนี้และเป็นข่าวดี
คอรมออนุมัติออกกฎหมายจัดการอาชญากรรมออนไลน์

ไม่มีกฎหมายเฉพาะที่ให้อำนาจสถาบันการเงิน
ที่จะระงับทำธุรกรรมได้
เช่นสงสัยว่าเป็นธุรกรรมที่หลอกลวง
ผิดกฎหมายก็ทำอะไรไม่ได้
ธนาคารบางธนาคารเนี่ยไปปิดบัญชีเพราะรู้ว่าไอ้นี่บัญชีม้า
ส่งข้อมูลไปให้ธนาคารอื่น
ธนาคารอื่นแทนที่จะรู้ว่านายคนนี้
ไปเที่ยวเปิดบัญชีม้าที่โน่นที่นี่

ธนาคารก็ไม่กล้าปิดกลัวเขาถูกฟ้อง
ฉะนั้นไอ้บัญชีม้าพวกนี้โดนปิดที่นี่ไปเปิดที่โน่นโดนเปิดที่นั่นไปเปิดที่นั่น เปิดไปเรื่อย เพื่อเป็นแหล่งที่พักเงินให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกลวง

ฉะนั้นก็ทำอะไรไม่ได้
หรือทำได้ก็ทำแบบหน่อมแน้ม
จนกระทั่งว่า ถ้าท่านดูตัวเลขเนี่ย
ตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาถึงสามสิบเอ็ดตุลาปีหกห้า
มีคดีหลอกลวงทางออนไลน์เกิดขึ้น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน คดี
คดีนี่เฉลี่ยวันหนึ่งแปดร้อยคดีนะ
มูลค่าความเสียหายท่านดูตรงตัวแดงเนี่ยนะ

ทีนี้ลองดูว่ากฎหมายใหม่ที่จะออกมาเนี่ยเป็นยังไง
เริ่มต้นก็คือว่าคอลโลมออนุมัติร่างพระราชกำหนดออกมาฉบับหนึ่ง
พระราชกำหนดเนี่ยเอามาใช้ก่อน
แล้ววันหนึ่งก็จะเปลี่ยนเป็นเป็นกฎหมาย
พระราชกำหนดฉบับนี้ชื่อว่า
หลักการสำคัญก็คือ ระงับธุรกรรมที่น่าสงสัยได้ ระงับการเปิดบัญชีม้าได้
ใครรับจ้างเปิดบัญชีม้าเจอโทษหนักจำคุกสามปีห้าปีปรับสูงสุดได้ถึงห้าแสนบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับ นี่ ฉะนั้นรายละเอียดก็คือว่า
ขั้นตอนในการระงับทำธุรกรรม เขาจะบอกละเอียด
กรณีได้รับแจ้งว่าผู้เสียหายให้สถาบันการเงิน
ให้ผู้ประกอบธุรกิจระงับธุรกรรม มีเอาเป็นว่าในรายละเอียดของกฎหมายเนี่ย มีหมด
ให้ผู้เสียหายร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนได้ภายในเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมง
ให้พนักงานสอบสวนดำเนินการเกี่ยวกับบัญชีและกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์นั้น
ภายในเวลาเจ็ดวันนับตั้งแต่ได้รับแจ้ง

ก่อนหน้านี้เนี่ยไปแจ้งความแจ้งไปที่โน่นที่นี่ไปที่โน่น
ให้ไปไล่ไปที่นี่ไปที่นี่ไล่ไปที่นั่น
เวียนหัวกว่าจะได้เรื่อง
โดนหลอกแท้ๆยังเจ็บช้ำน้ำใจกับ การปฏิบัติของเจ้าหน้าที่
แต่ต่อไปนี้เนี่ยไปทำอย่างนั้นไม่ได้แล้วนะ
ต่อไปนี้เจ้าหน้าที่ต้องถือกฎหมายอย่างเคร่งครัด
ฉะนั้นเส้นทางออกกฎหมายก็คือในลำดับต่อไปเนี่ย
คอลโมจะส่งร่างพรกรนี้ให้คณะกรรมการกฤษฎีกา
ให้คณะกรรมการกฤษฎีกาไปตรวจพิจารณา
เสร็จแล้วก็ส่งสภาออกเป็นกฎหมาย
ได้ยินว่าจะอยู่ในชั้นกฤษฎีกาเนี่ยประมาณสองอาทิตย์
ทีนี้ช่วงนี้มันเป็นช่วง มันเป็นช่วงช่องว่าง
คงจะหากินลำบากแล้ว
ตอนนี้ มันออกปฏิบัติการส่งข้อความเชิญชวนอะไรต่ออะไรแนบเนียนมาก

มันไม่ขอเบอร์บัญชีไม่ขออะไรทั้งนั้นแต่ว่า ขอหมายเลขบัตรประชาชน
แล้วมันมาเนียนมากที่จะให้บริการเรื่องนั้นเรื่องนี้สารพัด
แล้วมันสามารถเชื่อมโยงได้ว่าไอ้เลขบัตรประชาชนกับเลขบัญชีที่เราไปเปิดไว้เนี่ย
มันเชื่อมกันได้ ไม่ต้องไปกดลิงก์ไม่ต้องทำอะไรเงินก็ถูกดูด
เจอกันมาเยอะ ตอนนี้มันอาละวาดหนักมากเพราะถือว่าอีกหน่อยจากนี้ไปมันจะทำอะไรไม่ได้แล้ว
ฉะนั้นช่วงนี้ต้องระวังให้มาก ต้องระวังให้มาก
ภาวะกันไปหมดเลยครับ เจอกันไปหลายคน
บางคนบอกว่าไอ้ไอ้ที่เราเปิดบัญชีธนาคารไว้เพื่อโอนโอนเงินอะไรต่ออะไรต่างๆแล้วผ่านแอปเนี่ย
ไปไล่ปิดให้หมดนี่ไหม ไม่รู้ว่าวันดีคืนดีปั๊บเงินมันจะหายไปจากธนาคาร
แต่ว่ามันไม่ถึงขนาดนั้นครับ มันยังไม่ถึงขนาดที่ว่าอยู่ดี
เราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยมันมาดูดเงินของเราอย่าไปวิตกเป็นไปไม่ได้
แต่ว่าเราไปกดไปกดรับไปกดลิงก์ไปให้โน่นให้นี่กับมัน
เพราะเราเชื่อว่ามันทำเนียนมากซุ่มเสียงน่าเชื่อถือ
ไม่มีพิรุษเหมือนเก่า นี่มาในรูปแบบนี้
ฉะนั้นช่วงนี้ก็ให้ปลอดภัยไว้ก่อนก็คือว่า อย่า อย่าไปหลงกล
มันจะส่งอะไรมาเราจะโชคดีมากน้อยแค่ไหนเราจะได้ประโยชน์อะไร
อย่าไปสนใจ ไม่ว่ามาจากทางไหน เอาไว้ก่อนช่วงนี้
เพราะมันเป็นช่วงที่รอกฎหมาย รอกฎหมายทุกอย่างจะดีขึ้น
เอาล่ะปิดท้ายช่วงนี้ ขอขีดเส้นใต้
ประชาสัมพันธ์เรื่องดีๆ เรื่องของคนรักสุขภาพ
ข่าวดีของคนที่นิยมบริโภคอาหารปลอดภัย
มันเป็นตลาดนัดอินซีใจกลางเมือง
เป็นงานที่กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์จัดขึ้น
เขาเปิดโอกาสให้ภาคีเครือข่ายสินค้าออร์แกนิคทั้งหลาย
สินค้าปลอดภัยสินค้าชุมชน
ได้นำสินค้ามาเปิดบริการให้คนรักสุขภาพมาซื้อหากัน
แล้วนอกจากเป็นประเภทอาหารแล้วที่ไม่ใช่อาหารก็มีที่ไม่ใช่อาหารก็มี
ประเภทเครื่องสำอางเครื่องบำรุงผิวต่างเนี่ย
เขามากันเป็นร้อยล้านค้าเป็นมีกิจกรรมเวิร์คชอปในหลายรูปแบบ
มีกิจกรรมเจรจาธุรกิจระหว่างคนขายคนซื้อ
งาน Organic Weekend Market ที่ว่านี้ เขาจัดขึ้นอย่างนี้ครับ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์
จัดไปจนถึงวันที่ สิบสอง กุมภา เปิดตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา
ท่านเดินทางไปโดยรถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ยลงสถานีพระรามเก้าเดินไปแป๊บเดียวถึงเลย
อันนี้ก็ก็มาเชิญชวนเพราะว่า อยากส่งเสริมให้คนไทยดูให้ความสำคัญกับสินค้าปลอดภัย
อยากส่งเสริมให้ สินค้าออร์แกนิกผักผลออร์แกนิกสินค้าออร์แกนิกผลไม้ออร์แกนิกเนี่ย
มันจะได้ขายได้ช่วยกันส่งเสริม สุขภาพเราจะได้ดีขึ้นครับคุณแข็งน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ